คืออ่านข่าวน้องที่ไปกับรถตู้เขาเจ็บปวดแล้วนะ
ข่าวนี้ก็เจ็บปวด
ครูหื่นลวนลามเด็ก ล่อแรกเข้ามหาลัยดัง
คือจะใช้โคต้านักกีฬาแต่แบบว่า ให้ครูช่วยป่ะล่ะ
ถ้าครูช่วยแล้ว จะตอบแทน คุณครูยังไง คุณผู้ชมนะไม่อยากจะ ครูยังไง อืม
สายไหมต้องรอดพาผู้ปกครองเป็นนักเรียนหญิงชั้นม
อายุสิบเจ็ดปีมาฟังกันนะมาฟังข่าวนี้

กรณีครูฝึกสอนกีฬายูยิตสูหรือว่ายิวยิตศูนย์
มันเป็นศิลปะการต่อสู้นะแบบยูโดผสมคาราเต้นะ
คือครูเนี่ยกระทำอนาจารย์ครับ

ตอนที่ผู้เสียหายไปเรียนอายุยิตสูเนี่ยที่ศูนย์ฝึกศิลปะป้องกันตัวแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนี่เองฮะ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุถูกครูปั๊ม
ครูปั๊มครูชื่อปั๊มเรียกไปคุยในห้องเก็บของ
บอกจะคุยเรื่องโคต้าเนี่ยนักกีฬาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย
ครูปั๊มถามบอกว่าเอ๊ะถ้าครูจะช่วยหนูเนี่ย
จะให้อะไรตอบแทนนะนะ รู้ไหมเด็กก็ไร้เดียงสา
ตอบไปว่าไงรู้ไหม ก็ครูปั๊มคะเดี๋ยวหนูจะตั้งใจเรียน ยังไงฮะ
จะตั้งใจซ้อมหนูจะเป็นเด็กดี ครูปั๊บว่าไงไหม โอ้ดี
เรื่องนั้นมันต้องทำอยู่แล้วนี่นะ

แล้วก็เดินอ้อมมาน้ำแข็ง

กลัวนะแล้วก็ไม่อยากมีด้วย
ครูก็บอกว่าอื้อหือ
ไม่รู้เดี๋ยวจะหลุดปากดากไว้นะคือครูตอบว่าไงไหม
กลัวแค่แรกเดี๋ยวหลังก็ชอบเอง
เออแล้วยังบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวจะช่วยเรื่องโคต้าเนี่ย
แล้วก็ชวนไปมีอะไรกันในห้องน้ำจะขอมัดจำมันไว้ก่อน
พอพูดจบเอามือ ฮะ มาจำอะไร
ก็มัดจำไงมัดจำแล้วจะได้ฝากไง
แล้วพูดจบทำไงรู้ไหม เอามือล้วงจับหน้าอกเด็ก อืม โอ้โฮ

โอ้โหน้องตกใจมากครับเอามือปัดออกแล้วรีบวิ่งออกจากห้องทันที
กลับมาถึงบ้านบอกพ่อบอกแม่ก็พาไปแจ้งความฮะ
ขณะที่สมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยออกหนังสือสั่งลงโทษครูปั๊ม
ซึ่งเป็นครูยูยิตสูของสโมสรแห่งหนึ่ง
แล้วสั่งระงับกิจกรรมต่างที่เกี่ยวข้องกับครูปั๊ม
จนกว่าคดีความจะได้รับการพิสูจน์ข้อที่จริง
พี่เบิร์ตแล้วฝั่งครูปั๊มเขาจะไม่ออกมาชี้แจงเลยเหรอ?
ให้ตัวแทนออกมาชี้แจง ตัวแทนมาชี้แจงบอกว่า อ่าอ่า
เด็กพูดไม่จริง ห้องที่อ้างเป็นห้องกระจกใส
ใครก็เดินผ่านมาตลอดไม่มีทางที่จะก่อเหตุได้
แล้วท้าบอกว่าถ้ามีหลักฐานก็เอามาแสดงนะ
ยืนยันว่าเขายินดีทำตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
เอาล่ะถ้าเป็นห้องกระจกอะเอาล่ะไม่ไม่ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครที่จะไม่เห็นแล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าทำครูเขาอ้างแบบนั้น
แล้วได้พูดบทสนทนาแบบนั้นจริงหรือเปล่า?
อันนี้ผมถามเพราะว่าห้องใสเนี่ย
มันก็เสียงมันไม่ได้เล็ดไม่ได้รอดออกมาให้ใครได้ยินนะครับ
ตามนะเรื่องนี้ต้องตามครับเรื่องนี้ต้องตามเอาให้